หลายหลายวันเนี่ยพวกนี้ก็ยกทีมไปนะครับคือผมก็ไม่ได้ไปดูแล
ผมก็ให้เขาหมื่นหนึ่งนะเขาก็ไปกินข้าวกันสามสี่คน
ท่านไปเช็คได้เลยเงินถูกกฎหมาย นะครับเป็นเงินผมเอง
อันนี้แค่ค่าอาหารนะเพราะฉะนั้นนักข่าวมาเนี่ยผมเลี้ยงหมด
แต่ท่านรู้ไหมว่าไอ้เงินตรงนี้ ผมจะเบิกหลวงยังไง นะครับ
ผมจะเบิกหลวงได้ไหม มันเบิกไม่ได้เพราะเรามีงบประมาณจำกัด
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้อยากอยากให้ประสิทธิภาพมันดี
เห็นไหมครับใครมาก็ร้องที่ผม ผมก็มีข้าวนี้
และอย่าลืมว่าชุดทำงานผมนี้เช้าเที่ยงเย็นและกลางคืน
ท่านก็เห็นว่าเราทำงานที่นี่หนักมาก นะครับสื่อสื่อทุกคนก็เห็นว่าเราทำงานที่นี่อย่างหนักหน่วง
ผมเนี่ยแทบไม่ได้เข้าตอรอเลย นะครับเพราะว่าตอรอมันเข้าไปมันเข้าไม่ได้
นักข่าวคงจะทราบแต่ว่าผมเลือกที่จะเป็นทนาย
สื่อมวลชนเนี่ยโดยหลักการเนี่ยเขาก็ได้เงินจากสถานีอยู่แล้ว
แล้วน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยเช่นข้าวอาหารค่าน้ำมงน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อย่างผมเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาไปเขาไปสัมภาษณ์เนี่ย
ผมก็ให้ สถานที่เขาจัด อาหารกาแฟกาแฟเป็นเรื่องปกติครับเพราะ
สินน้ำใจพวกนี้มันไม่ใช่เป็นการให้สินบนเจ้าพนักงาน
เป็นสิ่งที่เราให้ให้เพราะว่าเป็นความสมารณฉันท์ที่ดี
นักข่าวเนี่ยที่ที่ที่เขาจะขอตรวจสอบเนี่ยผิดข้อหาอะไรเลยครับ
ข้อหาอะไรรับสินบนเหรอครับมันไม่ใช่เขาให้มาเนี่ยไปให้กินสินน้ำใจ
ก็คือเอาไปกินข้าวกัน พวกนี้นี่ไม่ชื่อว่าเป็นการให้สินบนนะครับ
มันไม่มีการผิดข้อหาแล้วผมว่าคุณจะดำเนินข้อดีข้อหาอะไรครับ
เดี๋ยวก็โดนอีกครับพนักงานสอบสวนที่จะมา เอานักข่าวเนี่ย
บอกผมมานะ ถ้าใครโดนคดีเนี่ย บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมจะช่วย

ได้คุยกับนักข่าวที่ที่เราแบบอยู่ใกล้ชิดเราบ้างไหมคะ ยังไม่ได้คุยกับใครเลย ไม่ได้คุยเลยครับ ไม่ได้คุยเลย
คือ วันนี้ก็ก็เพิ่งทราบจาก ที่ทนายถามเมื่อเช้านะครับว่า
เนี่ยเอ๊ะทราบว่ามีการเอาเงินให้นักข่าวบ้างมีอยู่สี่ราย
ผมนึกจะได้สองคนผมก็บอกไปนะ
ถ้าเหมือนที่ ท่านอนายชัยบอกว่ามันไม่ใช่สินบนนะครับ
มันก็เป็นคือคนเราเนี่ยมันเป็นคนไทย
เหมือนคนไทยสมัยโบราณท่านไปบ้านไหนก็ไปจุ่มน้ำไว้หน้าบ้านเนี่ย
เหมือนเหมือนท่านมาที่ผมอะผมผมมีข้าวเลี้ยงท่านก็กลายเป็นสินบนหมดอย่างนั้น
นะครับนะผมผมคือท่านมาที่นี่
เวลาต่างจังหวัดเนี่ยบ้านนอกเนี่ย ท่านขับรถมาจากโอ้จากขอนแก่นมามาโนนสะอาดนี้ยังพักกินอติวนะโอ้เปิดแถลงข่าวผู้กำกับแถลงข่าวโอ้โห ช่องก็ให้อยู่แล้วแต่ผู้กำกับบอกว่าเอ้ย ผมฝากค่ามารถหน่อย
ห้าร้อยห้าร้อย ค่ามารถ ใช่ไหมเพราะคุณถ้าคุณถามนักข่าวเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่เอง ใช่ไหมครับ ค่าน้ำมันรถ อืม ใช่
เฮ้ยน้องเอาไปห้าร้อยค่ามารถ

เพราะว่าเขามากันหมด

ผมเลี้ยหาท่านน้องๆที่มาเนี่ยผมก็ไม่เคยให้
น้องทุกคนก็โดนผิดด้วยโดนดำเนินคดีทุกคนนะเดี๋ยวกินข้าวที่เนี่ย
แต่แต่ถามว่าน้องคนไหนที่ไปกับผมเนี่ยผมก็มีให้บ้าง
เพราะว่าคุณผมเห็นคุณเอารถไปแล้วคุณไปกันสี่คนน่ะคนยกกล้องคนหนึ่ง
ใช่ไหมครับเอ่อคนเอ่อถือไมค์บ้างอะไรบ้างผมก็สงสาร
เอาอย่างนี้สรุปว่าเงินกับข้าวไม่ต่างกัน
ถูกไหมครับข้าวก็เป็นเงิน แต่ว่าข้าวคือกินเข้าไป แต่เงิน ก็คือเงินที่สามารถจ่ายได้ตามกฎหมาย ครับใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ากินข้าวผิดเงินก็ต้องผิดถ้าถ้าเงินผิดข้าวก็ต้องผิดด้วย ครับ